ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันพ่อแห่งชาติเมื่อวานนี้นะครับ
คู่เอกครับปรากฏว่าชกกันสนุกนะครับ

เอาชนะโอเล่สิทธิวัฒน์ไปได้ติดตามกันครับ
คู่เอกน่าสนใจนะครับเพราะทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อน

ร้อยเชิงจ้อยนาทวีขุนเข่าจากแดนใต้
ปะทะกับโอเล่สิทธินิวัฒน์เจ้าของฉายาลูกอมมรณะ
อาวุธหนักทุกลูกนะครับทั้งเดินเตะแล้วก็เดินต่อย

ยกหนึ่งยกสองโอเล่เดินชวนทะเลาะตั้งแต่หัววัน
มีหมัดขวดเสียวหลายดอกนะครับ
ขณะที่ร้อยเชิงได้เชื้อสมรักคำสิง
ต่อยออกเป็นมวยจังหวะฝีมือไม่ปะทะไม่แลกด้วยนะครับ
เข้าสู่ยกสามยกสี่ได้เวลาทำการของมวยเข่าครับ
ร้อยเชิงชิงเดินก่อนเข้าไปลัดตีวงใน
พอโอเล่โดนเยอะๆเข้าก็ออกลูกสารภาพนะครับสุดท้ายก็ท้อไปเอง
ครบ ห้า ยกร้อยเชิงเอาชนะขาดลอยนะครับทำสถิติไม่แพ้ใคร สี่ ไฟต์ติดครับ
เชื่อหรือยังนี่คือนักมวยเงินเดือนตัวใหม่ไม่ได้โม้นะครับ
ก็มวยเงินเดือนครับหลายไฟล์แล้วเงินเดือนออกหลายไฟล์ฮะ
บางครั้งก็ระยะหลังเนี่ยจะตกโบนัสบ่อย เพราะว่าสองยกจะไปลงราคาแพง
เขาแล้วก็หัวใจเต็มร้อยแล้วก็ ขยันมากครับผม
ไฟต์นี้ เกมมันชนะตรงไหนเนี่ยจุดที่เป็นจุดโฟกัสเลย เข่าครับ เข่าแล้วเขายุบครับ หายอยู่
ยะเจ้าของฉายากุหลาบอาบยาพิษ

แสนชัยน้อยนิธิพัฒนทนายความครับ
ปรากฏว่าช่วงต้นน้องโรสโดนเตะแทบจะเสียสาว

จนแสนชัยน้อยยุบช็อตไปเอง
ยกสุดท้ายประคองตัวเข้าป้ายแบบสบายนะครับ
แจ้งเกิดได้สำเร็จครับ

และยอดขุนทัพสกสุงหายิมนะครับ
สภาพสดกว่าเอาชนะโคบี้ปอเตลกุลไปได้ครับ